อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีไปร้องกับปคบให้เอาผิดคลินิกเสริมความงาม
เพราะว่าเธอไปทำศัลยกรรมหน้าอกแล้วปรากฏว่าหน้าอกผิดรูป
แล้วไปร้องคลินิกคลินิกก็ไม่รับผิดชอบค่ะ ครับ
ผู้หญิงคนนี้นะคะก็เป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้เนี่ยไปเข้าพบพนักงานสอบสวนกองบังคับการ
ปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าปคบ.
ดำเนินคดีกับคลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่งย่านเมืองทองธานีนะคะ
ที่ทำศัลยกรรมหน้าอกของเธอแล้วผิดรูปค่ะคือเธอเล่าอย่างนี้เธอบอกว่า
เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยเธอไปทำศัลยกรรมหน้าอกที่คลินิกนี้นะคะ
ก็มีค่าใช้จ่ายรวมประมาณเจ็ดหมื่นห้าพันวันที่ไปผ่าตัดเนี่ย
ตอนนั้นอยู่ในการประกาศพรกฉุกเฉิน สถานเสริมความงามครับ
เขาต้องปิดบริการ อ่าร้านนี้ปิดค่ะ อ้าวแล้วเปิดเหรอฮะ
แต่ว่าให้อ้อมไปหลังร้านเข้าทางหลังร้านได้ อ๋อปิดข้างหน้าเปิดข้างหลัง
เธอรู้สึกเธอรู้สึกเอกใจว่า ก็ถามพนักงานเรื่องนี้
อย่างหนึ่งแล้วนะคะคุณ ณัฐพงศ์แต่พนักงานบอกว่า ครับ
เขาขออนุญาตแล้วให้ไปเข้าหลังร้านพอเธอเข้าไปข้างในเธอบอกว่ามีคนมารอใช้บริการเยอะเลย
แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้เอกใจเรื่องนี้ หลังผ่าตัดผ่านไปสามวันเนี่ย
พบว่าหน้าอกที่ผ่าตัดเนี่ยมีลักษณะผิดรูปเธอก็ติดต่อกลับไปที่คลินิกอีกครั้งหนึ่ง
หมอตรวจก็แจ้งว่าปกตินะคะเพราะว่าที่ผิดรูปเนี่ยเกิดจากพังผืด
ไว้แป๊บนึงเดี๋ยวจะหายไปแต่ถ้าจะให้หายเร็วขึ้นก็ต้องกินยาสลายพังผืดต้อง
ก็อยากให้มันดีที่สุดใช่ไหมคะก็ซื้อยามากินปรากฏกินยาไปแพ้อีกนะคะ
เธอก็ติดต่อกลับไปที่คลินิกอีกครั้งหนึ่งจะขอเงินคืนแล้วจะขอให้ถอดซิลิโคนออกด้วย
แต่คลินิกบอกว่าเดี๋ยวจะให้หมอมาปรับแก้ทรงหน้าอกให้แทน
แต่เธอไม่เอาแล้วเธอก็เลยไปปรึกษาแพทย์ของคลินิกอื่น
แล้วก็ถอดซิลิโคนออกก็ต้องเสียค่าดำเนินการเองอีก หนึ่งหมื่น บาท
ก็พยายามร้องเรียนเรื่องนี้กับหลายหน่วยงานนะคะ
แต่ก็มีแต่คำแนะนำให้ไกล่เกลี่ยเท่านั้น
คลินิกก็ไม่เจรจาบอกว่าทำมาสิบห้าปีแล้วก็เจอกับปัญหาแบบนี้มาตลอดวันนี้ค่ะ
ก็เลยต้องถึงปคบเพื่อดำเนินคดีกับคลินิกนี้ค่ะ
แต่ถ้าเป็นจริงเรื่องของการเปิดคลินิกในช่วงที่เขาห้ามให้เปิด
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะคะผิดอีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะ